ส่วนเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถสปอร์ตหรูลัมโบกินี่ค่ะรถคันนี้ค่ะ

คือแน่นอนอุบัติเหตุมันก็เป็นเรื่องของความสูญเสียนะมีคนเจ็บมีอะไรแต่เหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากเลยวันนี้คือเรื่องของราคารถสปอร์ตหรูคันนี้แล้วก็ไป เทียบกับรถจักรยานยนต์ที่พุ่งไปชนเขา ทำไมฮะ

เอาแค่ทะเบียนรถก่อนไหมล่ะรถสปอร์ตหรูคันนี้ทะเบียนเขาเนี่ยสามล้านนะ
เขาประมูลประมูลทะเบียนมาเลขสวยอย่างนี้

แล้วก็มาโดนรถจักรยานยนต์ชนนะคะ
ตำรวจสนวังทองหลังได้รับแจ้งค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนประชาอุทิศนะคะ
เขตวังทองหลางกรุงเทพ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าปากซอยโรจนมินค่ะ
ลัมโบกินี่สีน้ำเงิน
ทะเบียนป้ายแดงลจุฬาแปดแปดแปดหกกทมนะคะ

หมายเลขทะเบียนห้าถอถุงทอพุเท่าสองเจ็ดห้าแปดกรุงเทพ
สภาพคือล้อชี้ฟ้าเสยทับอยู่บนรถลัมโบกินี่
คนขี่รถจักรยานยนต์เป็นวัยรุ่นผู้ชาย
ก็ได้รับบาดเจ็บนิ้วเท้าฝั่งซ้ายแตกนะคะ
ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย
จากการสอบถามเพื่อนคนขับรถสปอร์ตหรูคันนี้
เขาบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาได้แค่สิบวัน
จ่ายค่าทะเบียนประมูลไปราคาประมูลสามล้านบาท
เจ้าของรถเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติ
ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยนะคะ
ช่วงเกิดเหตุเจ้าของรถขับรถมาจากถนนเรียบด่วนรามอินทรา
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วรถจักรยานยนต์คันนี้
พุ่งชนแบบเต็มเต็มเลยคนขี่เองเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจสนวังทองหลางก็คุยกับทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็คนที่ขับรถสปอร์ตหรูคันนี้
แล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเพื่อสรุปสาเหตุนะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรฝ่ายไหนเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดยังไง
เพราะมันมีความเสียหายเกิดขึ้นมันมีคนเจ็บเกิดขึ้น
มันก็ต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
เดี๋ยวเรื่องของรถเนี่ยเสียหายขนาดไหนก็ต้องรอโชว์รูมมาประเมินนะคะ
เรารู้แค่ราคาทะเบียนที่ประมูลมาสามล้านใช่ไหมคะ
แต่ราคารถนี่สิคะยิ่งว้าวเข้าไปใหญ่
ลัมโบกินี่รุ่นนี้นะคะราคาถูกสุดนะคะขั้นต่ำนะคะครับ
ล้านค่ะ ขั้นต่ำนะคะ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ล้านนะคะ
ก็นี่นะคะเขาก็บอกราคาประมาณเนี้ย
ตำรวจสอนอวังทองหลางเนี่ยเขาไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ให้ทางฝ่ายรถสปอร์ตหรูเนี่ยนะคะเรียกประกันมา
แล้วก็รับผิดชอบดูแลเรื่องค่าซ่อมรถจักรยานยนต์
ค่ารักษาพยาบาลให้กับฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วย
ดังนั้นเรื่องมันก็จบลงด้วยดีแต่คนที่เห็นภาพนี้ตั้งแต่ต้น
เขาก็เข้าใจแหละว่ารถรถหรูว่าเสียหายแต่เขาก็แอบกังวลว่า
เอ๊ะแล้วถ้าฝั่งรถจักรยานยนต์ผิด แล้วต้องรับผิดชอบ ครับ
ชดใช้ค่าเสียหายโอ้โหไก่หน้าผากเลยราคา
ไม่รู้จะเท่าไหร่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไร
ก็จบลงด้วยดี เขาบอกว่าประกันเคลียร์ใช่ไหม